ท่านผู้ชมครับมาดูเรื่องราวของหญิงสาวชาวไทยคนหนึ่ง
อายุยี่สิบสี่ปีนะฮะเธอไปเสียชีวิตอยู่ที่ฮ่องกงนะครับ
ในลักษณะของศพเนี่ยถูกมีดปักอยู่ที่หน้าอก
ซึ่งตอนที่เสียชีวิต มีดที่ปักหน้าอกเนี่ย
ริมถนนแห่งหนึ่งในย่านมงกกของฮ่องกง
เป็นย่านจับจ่ายซื้อของช้อปปิ้งชื่อดังของฮ่องกงเขา
ตำรวจที่ฮ่องกงกำลังสอบสวนสาเหตุการตายที่แน่ชัดอีกครั้งนะครับ

แล้วก็ถูกตมส่งตัวกลับไทย

เมื่อสิบแปดมีนาคมที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็มีเหตุการณ์แทงตัวเองเสียชีวิตเกิดขึ้น
เมื่อสามเมษายนที่ผ่านมา
ใช้มีดแทงเข้าไปที่หน้าอกตัวเองสามครั้ง
หยิบมีดมาจากร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับ
ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านางสาวกัญญารัฐมากสุง
หรือว่าแพร่อายุยี่สิบสี่ปี
ครับ คือ มุมหนึ่งก็คือทางญาติเนี่ย
ก็อยากจะทราบความจริงอยากทราบความชัดเจนว่า

ฆ่าตัวตายจริงหรือไม่
ค่ะเพราะว่าทางคุณแม่ของแพร่เนี่ยค่ะ
บอกว่าก่อนที่แพร่จะถูกพบเป็นศพเสียชีวิตสามเมษายน
แพร่ก็โทรศัพท์หาแม่คือแพร่เองมีลูกนะคะ
ลูกยังเล็กด้วยโทรศัพท์หาแม่บอกว่าฝากแม่ดูแลลูกด้วยนะเดี๋ยวก็กลับแล้ว
แล้วก็เพื่อนของแพร่ที่ไปฮ่องกงด้วยกันนะคะแล้วก็พักด้วยกัน
เขาบอกว่าคืนก่อนที่จะพบแพร่ว่าเสียชีวิตเนี่ยนะเขาก็ไปเที่ยวกลางคืนกัน
เช้ามาแพร่ก็ชวนเพื่อนว่าไปหาอะไรกินกันแต่เพื่อนบอกไม่เอาอะไม่ไปยังไม่ตื่น
ก็เลยไปคนเดียวมารู้อีกทีเนี่ยเสียชีวิต
เนี่ยตรงนี้แหละทางญาติก็เลยติดใจว่าเออฆ่าตัวตายจริงเหรอ
ค่ะ อ่าซึ่งยังรอตำรวจที่ฮ่องกงในการที่จะคลี่คลายสาเหตุการตายที่แน่ชัดอยู่
อีกมุมหนึ่งก็คือดราม่าเกิดขึ้นในโลกออนไลน์เพราะ มีเพื่อน มีญาติ ที่เขาเปิดรับบริจาคเงินในการนำศพของน้องแพรกลับไทย
ค่ะนะฮะ ก็ปรากฏว่าทางญาติแล้วก็เพื่อนของผู้ตายได้ขอเปิดบริจาคเงินผ่านสังคมออนไลน์
เพื่อหาค่าใช้จ่ายในการนำศพของแพร่กลับมาบำเพ็ญกุศลที่ไทยนะครับระบุว่าต้องมีค่าใช้จ่ายประมาณหกแสนบาท
ใช่ ซึ่งการรับบริจาคก็ปรากฏว่ามันก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อยู่เป็นระยะ
เพราะว่ามีทั้งผู้ที่เห็นด้วยร่วมบริจาคกับไม่เห็นด้วยค่ะอ่า
ผู้ที่ไม่เห็นด้วยเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าเออค่าใช้จ่ายในการนำศพกลับจากฮ่องกงมาไทยเนี่ย
มันแพงขนาดนี้เหรอหรือว่าเลขที่บัญชีที่เปิดรับบริจาค
ทำไมมีหลายชื่อจัง แล้วถ้าดูจากฐานะของผู้ตายเองก็
ไม่ได้ไม่ได้ถือว่าจะฐานะยากจนหรือว่าไม่มีเงิน
เพราะว่าก็ไปเที่ยวต่างประเทศบ่อยครั้งทำไมต้องเปิดรับบริจาค นะฮะ ค่ะ
ล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามไปยัง ผู้ที่เป็นเจ้าของโพสต์
ในการเปิดรับบริจาคด้วยนะครับชื่อว่านางสาวสุพักแซ่เล็กนะครับ
อ่าเธอก็บอกว่าขณะนี้ได้ให้พ่อกับแม่ของผู้เสียชีวิต
ปิดบัญชีธนาคารรับบริจาคเรียบร้อยแล้วนะครับ
เนื่องจากได้เงินครบตามจำนวนแล้ว
ได้มาประมาณเจ็ดแสนบาท

ซึ่งระหว่างนี้กำลังจัดเตรียมเพื่อจะ
นำศพของแพร่หรือว่านางสาวกัญญารัฐ

โดยเธอบอกว่าเธอรู้จักกับกัญญารัฐผู้ตายมาตั้งแต่เด็กนับกัน
นับถือกันเหมือนพี่น้องเหมือนพี่สาวน้องสาว
ตอนนี้ทางครอบครัวก็พยายามทำใจ
ไม่ว่าผลทางคดีจะออกมาเป็นแบบไหนก็พร้อมยอมรับ
สิ่งที่ต้องการที่สุดตอนนี้คือการนำศพของแพร่กลับบ้าน

ซึ่งวันพรุ่งนี้ทางครอบครัวจะเดินทางไปร้องขอความเป็นธรรม
ที่สถานเอกราชทูตจีนประจำประเทศไทยด้วย
เพื่อทวงถามความคืบหน้าของคดี
แล้วก็สอบถามวิธีการรับศพกลับมาบำเพ็ญกุศล
ส่วนคำถามที่ว่าเอาแล้วณขณะนี้
แม้ว่าจะปิดบัญชีแล้วเนี่ยที่เปิดรับบริจาคเนี่ย
แต่เงินมันเกินล่ะเกินจากค่านำศพกลับที่บอกเอาไว้เนี่ย
ตรงนี้ทางผู้ที่เขาเปิดบัญชีเนี่ยเขาบอกว่า
เดี๋ยวส่วนที่เหลือจะนำไปเป็นค่าเลี้ยงดู
แล้วก็ทุนการศึกษาให้กับลูกสาวของผู้ตาย